ช่วงนี้นะฮะพาคุณผู้ชมไปที่สมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วนะครับ
ข้อหาก็คือว่าเรียกรับเงินสินบนจากทางผู้ประกอบการตอนไปเจอเนี่ยนะครับ
มีของกลางเป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นบาทนะครับ
นายนัทพงศ์นี่แหละนะฮะนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วครับ

เบื้องต้นแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาทราบคุมตัวได้ที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่งครับ
ห่างจากสำนักงานเทศบาลเมืองบางแก้ว

อยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
เป็นสถานที่เขาบอกว่านัดจ่ายเงินกัน
นอกจากนี้มีการขอหมายค้นนะครับ
ไปค้นอีกสี่จุดมีบ้านพักนายกห้องทำงาน
แล้วก็ในข่าวบอกว่ามีบ้านพักของภรรยาคนที่๑

คือมีรายงานว่าผู้ประกอบการท่านหนึ่งครับ
ยื่นเรื่องร้องเรียนไปที่ปปทนะฮะปราบปรามการทุจริตภาครัฐ
บอกว่านายกเทศมนตรีคนนี้เรียกรับเงินสินบนครับ
จำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินตามสัญญา

ที่ทางนายกเทศมนตรีนั้นต้องเป็นผู้ลงนามนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมหลักฐานวางแผนจับกลุ่ม
เบื้องต้นเจ้าตัวยังปฏิเสธนะฮะไปดูภาพหน่อยฮะ เดี๋ยวอย่างนี้ฮะคือของที่ให้เนี่ยเราไม่ทราบเลยว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่ทราบเลยจริงๆครับ ค่ะ แล้วเงินเงินจำนวนนั้นคืออะไรคะพี่ มันมาอยู่กับเราได้ยังไงคะตอนนั้น ตอนนั้นเราตั้งใจไปตรงนั้นเพื่ออะไรคะ ไม่ทราบเลยครับตรงนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะครับ เนี่ยนะครับของกลางเงินสด หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทฮะคุณเต็น นะครับ เยอะมากนะ โอ้โห